แต่ว่าเรื่องนี้เนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้ว่าระวังกันหน่อย
เพราะงูงูมันมาอีกแล้ว
คราวนี้มันแอบมากินแมวค่ะ

ตัวใหญ่แค่ไหนดูสิดูสิเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยเทศบาลตะบนท่าข้าม
มาเลยค่ะมาพร้อมกับอุปกรณ์จับสัตว์เลื้อยคลานนี่นะคะ
เข้ามาตรวจสอบที่อู่ซ่อมรถหมู่หกตมท่าข้าม
อำเภอบางปะโกงจังหวัดฉะเชิงเซาบริเวณนี้แหละ

โอ้โหตัวเลอะเทอะเปลือโครนไปหมดเลย
อาจจะทุลักทุเลหน่อยแต่สุดท้ายก็ลากมันขึ้นมาจากท่อระบายน้ำได้สำเร็จ

มันเหรอ ใช่สิ โอ้ยเปื้อนโคลนนะดิ
มันเป็นน่าจะเป็นพวกน้ำมันนะคะ

น้ำมันเครื่องเลยอะเหนียวหนึบเลยอะ

โอ้โหเนี่ยค่ะจับมาวัดความยาวได้สักประมาณสามเมตรห้าสิบเซนติเมตร
น้ำมันเครื่องอะไรก็สกปรกไปหมด
ที่มันป่องอยู่นี่คือกินน้องแมวไปเป็นที่เรียบร้อย

พอเอาขึ้นมาปุ๊บอาบน้ำอาบท่าให้หน่อย
เออทำความสะอาดร่างกายนิดนึง
เสร็จแล้วนะคะก็มาสัมภาษณ์หน่อยสิ
มาคุยหน่อยสิ คุยกันนิดนึง
เกิดอะไรขึ้นยังไงเนี่ยมาจากไหนไปยังไงมายังไง
นะคะก็ได้ความว่างูนี่นะ
มันก็คงหิวแล้วมันเห็นแมวเนี่ยมันก็เลยมากิน
พอกินเสร็จก็หาที่ซ่อนไงกลัวเจ้าของเจอ
มันเลยไปแอบอยู่ในท่อระบายน้ำนะคะ
สุดท้ายเจ้าของเขามาเจอซะก่อนก็เลยโทรให้กู้ภัยเขามาจับไป
แต่สุดท้ายนะคะมันกินไปแล้วอะทำไงอะ
ทำไงไม่ได้ก็ต้องปล่อยไปตามธรรมชาติ
เอาใส่กระสอบปุ๋ยที่มีลูกหมาอยู่ข้างหน้ากระสอบเนี่ยนะคะ
แมวก็เข้าไปอยู่ในกระสอบหมาอีกที่นึง

เอามัดให้แน่นหนา มิดชิดให้เรียบร้อย
แล้วเดี๋ยวปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไป
สัจธรรมเกิดแก่เจ็บตายเนอะ
เป็นนักล่ากับผู้ถูกล่ามันก็ต้องอย่างนี้แหละนะคะ
บางทีแมวก็รอดแต่บางทีก็ไม่รอดนะคะ
ก็เป็นวัฒนาจักรชีวิตของสัตว์นั่นแหละเนาะ